คุณผู้ชมครับเช้าข่าวชัดโซเชียลของเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
เพราะว่าการศึกษาเป็นการสร้างคนสร้างเยาวชนของชาติ
ดังนั้นวันนี้เราให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ที่เรื่องของการศึกษามีการส่งเสริมกันอย่างเข้มแข็ง
แล้วก็วันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคณะของมหาวิทยาลัยแห่งนี้
ที่อาจจะมีชื่อที่ไม่คุ้นหูแต่ว่าเรื่องของการจัดการศึกษาของคณะแห่งนี้เป็นอย่างไร
ติดตามได้นะครับเพราะวันนี้เรามีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระมุกดี
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชอยู่กับเราในรายการครับ

ก่อนที่จะพูดถึงคณะที่ฟังชื่อแล้วน่าสนใจมาก
แล้วก็น้องที่เข้าไปศึกษาจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ย
ขออนุญาตที่จะถามเรื่องของความเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก่อนครับ
มีจุดเด่นมีความเป็นผู้นำด้านไหนบ้างฮะ
ค่ะก็ในมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเนี่ยเรามีอัตลักษณ์
การเป็นผู้นำด้านศาสตร์เขตเมืองนะคะค่ะ
คืออะไรฮะผู้นำด้านศาสตร์เขตเมืองท่านรองขยายความหน่อยฮะ
ค่ะก็ด้วยมหาวิทยาลัยนวมินทร์เป็นมหาลัยของรัฐ
ในกำกับของกรุงเทพมหานครนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยปัญหาประชากรของกรุงเทพมหานครที่มากกว่า
มากกว่า สิบ ล้านคนที่เป็นทั้งคนกทมเอง
แล้วก็เป็นทั้งผู้ที่เข้ามาทำงานในกรทมด้วย
ปัญหาของคนเยอะๆก็จะมีเรื่องราวเยอะทั้ง
ปัญหาด้านการบริหารจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อม
ปัญหาทางด้านสุขภาพ
แต่นวมินทราธิราชให้ความสำคัญกับปัญหาสุขภาพ
ของคนในกรุงเทพมหานคร
นี่จึงเป็นที่มาของการเป็นผู้นำศาสตร์เขตเมือง
นี่ก็คืออัตลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้
ผู้นำด้านศาสตร์เขตเมืองนะฮะโอ้โห
ดังนั้นต้องถามเรื่องของคณะต่างของทางมหาวิทยาลัยหน่อยฮะ

ค่ะ ก็มหาวิทยาลัยเรามี สี่ คณะนะคะ
มีสองคณะใหญ่ก็คือคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล

เมื่อกี้ท่านรองบอกว่าเพราะว่าเห็นความสำคัญของเรื่องของสาธารณสุขด้วย

ก็เราจะมีอีก สอง วิทยาลัย นะคะครับ
แพทย์พยาบาลไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป้าหมายตรงแล้ว
ทีนี้อีกสองวิทยาลัยคือ
วิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมืองแห่งกรุงเทพมหานคร อืมครับ
วิทยาลัยนี้ก็จะเป็นวิทยาลัยที่เราเปิดหลักสูตรระดับอนุปริญญา ครับ
ด้านของการศึกษาปฐมวัย
กลุ่มนี้จบแล้วจะไปอยู่กับศูนย์เด็กเล็กของกรุงเทพมหานคร

หลักสูตรมีอะไรบ้างแล้วก็เรียนไปก็ทำงานอย่างที่ท่านรองบอก

ค่ะ หลักสูตรนี้ก็จะเน้นหนักเรื่องของ เอ่อ การพัฒนาเด็กเล็ก นะคะ ครับครับ
เพราะว่าจะไปทำงานในศูนย์เด็กเล็กของกทมค่ะ
ส่วนอีกวิทยาลัยหนึ่งก็จะเป็นวิทยาลัยพัฒนามหานคร
อันนี้เป็นวิทยาลัยที่เราเปิดหลักสูตรในระดับปโท
อันนี้ชื่อน่าสนใจมากนะคุณผู้ชมย้ำกันอีกครั้ง
วิทยาลัยพัฒนาชุมชนแห่งเมืองกรุงเทพมหานคร

วิทยาลัยพัฒนามหานคร

นี่น่าสนใจยังไงครับ
วิทยาลัยหลังเนี่ยเราเปิดหลักสูตรปริญญาโท
ด้านการพัฒนาและจัดการเมือง
เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ก็จะรับปริญญาตรีทุกสาขา
แต่ผู้สนใจก็จะเป็นผู้ที่เข้ามาพัฒนาและจัดการเมือง
หลักสูตรเราจะเน้นหนักเรื่องนี้
เราจำเป็นต้องจัดการเมืองด้านไหนบ้าง
เท่าที่ท่านรองอยากให้เด็กเข้ามาศึกษากัน
อยากให้นักศึกษาปริญญาโทได้ศึกษากันนะครับ
ก็ในในหลักสูตรที่เราบริหารจัดการตอนนี้
ก็จะเป็นเรื่องของปัญหาด้านการจราจรด้านน้ำนะคะ
ก็หลักสูตรปโทปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วค่ะ ครับ
แล้วก็เอ่อผู้สนใจก็เข้ามาเยอะอยู่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ประชาชนที่สนใจที่เข้ามาเรียนนะคะ อืม ครับ
แต่หลักสูตรเราก็จะรับได้ประมาณ ยี่สิบห้า คน
ต่อหนึ่งหลักสูตรที่ต่อปีนะคะ
ทีนี้กลุ่มนี้ค่ะก็ระหว่างเรียนเขาก็จะมีแหล่งฝึกที่เป็น

เพราะฉะนั้นเราจะเรียนในห้องเรียนแล้วก็ลงปฏิบัติจริงในกรทม.
งั้นจุดเด่นของมหาลัยเราเนี่ย ครับ
เรามีพื้นที่ปฏิบัติการทั่วกรุงเทพมหานคร
ซึ่งต่างกับมหาลัยอื่นค่ะ

ซึ่งกรุงเทพมหานครเรารับทราบปัญหาอยู่แล้วล่ะ
เมืองใหญ่เมืองหลวงปัญหาอะไรมากมาย

จะสามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาเมืองหลวงของเราได้

ท่านมีความคาดหวังอย่างไรว่า
นักศึกษาที่จบทั้งระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโทของทางสถาบันทางมหาวิทยาลัยเนี่ย

ท่านรองมีความคาดหวังยังไงบ้างครับ

หลักสูตรของเราแพทย์ พยาบาลเนี่ยณเวลานี้เนี่ยเราตอบโจทย์สังคมและ เป็นเฉพาะทาง ครับครับ
ส่วนอีกสองหลักสูตรเนี่ยหลักสูตรอนุปริญญาที่จบออกไปแล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็คือเนื่องจากว่าเราเป็นมหาลัยของกรทม
แห่งเดียวและแห่งแรกที่เป็นมหาลัยของเมือง
นะคะเพราะฉะนั้นเด็ก บัณฑิตของเราหรือนักศึกษาที่จบของเรา
เขาจะลงไปทำงานในกรุงเทพมหานคร
ในส่วนของอนุปัญญาเนี่ยตอนนี้ลงไปทำงานและในศูนย์เด็กเล็ก
ส่วนหลักสูตรปริญญาโทยังไม่จบ
เป็นช่วงของการที่ยังอยู่ในอยู่ใน period ของการเรียนอยู่
แต่ว่าการทำงานก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการแก้ปัญหา
เพราะว่ามหาวิทยาลัยนี้เป้าหมายคือเป็นมหาลัยที่จัดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเมือง อืม

อย่างนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่
แล้วก็เป็นน้องที่กำลังตัดสินใจอยากจะเลือกเรียนอะไรอย่างไร
อยากให้ท่านรองได้เชิญชวนเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยหน่อยฮะ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญหลักสูตรที่สำคัญ
จะนำไปพัฒนาเมืองได้อย่างแท้จริงครับ
ค่ะ น้องๆก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ
อย่างแพทย์พยาบาลจะรับตรง
แต่เราก็มีโคต้าพิเศษสำหรับเด็กกรทมนะคะ
แม้จำนวนสมัครจะเยอะแต่เราก็ให้สิทธิ์พื้นที่กับเด็กกอทม.

อันนี้เราก็เปิดรับกับคนในกทมด้วยเป็นส่วนใหญ่นะคะครับ
แล้วก็หลักสูตรปริญญาโทเนี่ยเนื่องจากเป็นหลักสูตรที่จัดนอกเวลาราชการ
เพื่อเอื้อกับคนกรุงที่จะมาพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง
อันนี้ก็จะตอบโจทย์กับการที่จะเลือกเรียน
พยาบาลก็จะมีทั้งสอบตรงของคณะพยาบาลเอง
แล้วก็สอบเข้ากับส่วนกลาง
ก็เช่นเดียวกันก็จะสอบตรงแล้วก็สอบกับส่วนกลางด้วยค่ะ
ยิ่งในอนาคตเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร
จะเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่การพัฒนาต่างก็มีมากมาย
ปัญหาต่างก็มีมากมายการจัดการเมืองหลวง
จะจัดการได้อย่างถูกต้องอย่างไร
ต้องปูพื้นฐานกันก่อนตั้งแต่ระดับของการศึกษาเลยใช่ไหมครับ
นี่สำคัญมากจึงเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็เป็นที่มาของการพูดคุยกันในวันนี้
กับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่สนใจ
หรือว่าน้องที่สนใจอยากจะศึกษา
หรือว่าท่านใดที่อยากจะศึกษาระดับอนุปริญญาแล้วก็ปริญญาโทด้วย

ก็สามารถที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
คุณผู้ชมครับเข้าไปเสิร์ชดูเลยนะฮะ
เว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยนะครับ
ท่านรองขึ้นหน้าจอตัวใหญ่ให้ดูเลย
เข้าไปดูจะมีข้อมูลอะไรบ้างครับท่านรอง
ก็จะมีข้อมูลตั้งแต่เรื่องของหลักสูตร
ครับ อือฮึ ข้อมูลการเปิดรับสมัครแล้ว ก็การสำเร็จการศึกษา

เข้าไปดูกันจะได้รับทราบนะครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางทางโซเชียลที่ติดต่อกันได้
นะครับนี่ขึ้นหน้าจอสะกดให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะฮะ
สุดตรงนี้อยากให้ท่านรองพูดไปถึง
นักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ด้วย
แล้วก็นักศึกษาที่กำลังมองถึงคณะในอนาคต
ที่อยากจะเข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับเชิญฮะ
ค่ะก็นักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในสถาบัน
ของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเนี่ย
ก็เป็นนักศึกษาที่มีเป้าหมายของชีวิต
ที่เลือกทางเดินและว่าจะทำงานด้านสุขภาพของคนเมือง ครับ
ส่วนนักศึกษาที่กำลังเลือกแนวทางที่จะศึกษาต่อ
ก็อยากให้ดูช่องทางของมหาวิทยาลัยแห่งเมืองแห่งแรก

ในการพัฒนาเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่ของเราด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณครับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระมุกดี
มาให้ความรู้กับเราในช่วงนี้นะครับขอบคุณนะครับ